อุบลราชธานีเวลาคุณไปคุณอยากกินอะไร?

เดี๋ยวจะหลอมแล้วเอาให้กินเลย

คุณเนี่ยพูดถึงอุบลราชธานีเห็นชอบแบบนี้
นึกถึงเมนูนี้ก๋วยจับยวน
ก็บอกแต่แรกก็หมดเรื่อง
แหมเหมือนนักเลงนัดตีกันเลย
บอกพี่กัดเลยนะเผื่อใครอยู่อุบล
แล้วจะไปหรือจะไปอุบลต้องไปกิน

ดูสีน้ำซุปของเขาเห็นป่ะแล้วก็มีหอมเจียวด้านบนอะ
มันเป็นเมนูที่แบบเด็ดจริงถ้าไปอุบลราชธานีต้องไปกินเส้นก๋วยจั๊บมันจะเหนียวนุ่มสิ
แล้วกินคู่กับอะไรหมูยอกระดูกหมู
แล้วกลิ่นหอมของหอมเจียวกับพริกป่นคั่ว

ผักชีผักต้นหอมใบเลื่อยอะไรนะ
ใส่ลงไปเยอะจริงมันได้หมดนะ
ผักชีกับต้นหอมไปเรื่อย ไปเรื่อยอะไรอย่างนี้

มันน่ากินมากจริงใครอยากฟินแบบนี้นะคะไปกันได้เลย
ข้างวัดศรีอุบลรัตนารามนะ
ชาวบ้านแถวนั้นเขาตีรังกาเลยบอกว่า

ตีรังกาทำไม เขาตีรังกามันอร่อยหอ

อ๋ออร่อยเหาะต้องตีรังกา
การันตีความอร่อยเลยว่าเด็ดมากนะคะ

จริงก็มีหลายร้านนะเด็ดก็ลองไปดูแล้วกันนะคุณผู้ชมนะ